คุณผู้ชมและทั้งสองท่านมาทวนความจำกับผมหน่อยเกี่ยวกับคุณแซน

คืนแรกแซนบอกว่า ไม่รู้มองไม่เห็นว่าแตงโมตกไปตอนไหน
ถัดมานั่งฉี่ วันนี้ยืนฉี่แล้วครับ
วันนี้ยืนฉี่แล้วครับเพราะว่ากู้ภัยคนนี้นะฮะที่ได้รับแจ้งเหตุ
เขาบอกคุณแซนบอกผมเองมีคนตกน้ำยืนฉี่ที่ท้ายเรือ
เอาล่ะสิเอาล่ะสิ พี่สุวกรตั้งสกุลยิ่งเจริญอายุสี่สิบห้าปี
เป็นกู้ภัยทีมงานใจถึงใจฝันดีฝันเด่นนะฮะที่รับแจ้งเหตุ
แล้วไปช่วยค้นหาคุณแตงโมในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
พบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูล
เพราะว่ามีเบอร์โทรศัพท์ของเขาเนี่ยโทรเข้าเบอร์ของแซน
เพื่อถามเหตุการณ์ พี่สุวกรเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
ได้รับแจ้งจาก นะฮะคุณแซนว่ามีคนตกเรือ
จึงติดต่อกลับหาเบอร์ของผู้แจ้ง
ก็คือคุณแซนก็ให้ข้อมูลบอกว่า
เพื่อนตกน้ำบริเวณกลางสะพานพระรามเจ็ด
เนื่องจากยืนปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ
ตอนนั้นพี่กู้ภัยก็คิดสงสัยผู้ชายว่ะ

มารู้ทีหลังเอาคนตกน้ำคือคุณแตงโมฮะ
ย้ำว่าตอนนั้นคุณแซนบอกว่า
เพื่อนตกเรือเพราะยืนปัสสาวะ

เอ้า ที่ผมก็โทรไปคือก็แจ้งเหตุคนตกน้ำหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะคนตกน้ำอยู่ยืนฉี่อยู่
หลังเรือแล้วตกน้ำอยู่กลางสะพานพระราม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรต่อว่าจะเป็นอะไร
ก็คิดว่าเรือโยงมั้งอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เลย

แต่เขายืนยันครั้งแรกว่าเป็นพูดว่ายืนฉี่
แต่ตอนนั้นพี่คิดในใจไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่คิดครับคำว่ายืนฉี่คือผู้ชาย
แน่นอน ถูกไหมครับ จะอาจจะตกใจก็เลยไปสื่อภาษาที่อาจจะไม่ชัดเจนมั้งในประมาณนี้แต่เขาก็เหมือนก็มาช่วยหน่อยนะคะช่วยหน่อยนะฮะก็กังวลเสียงกระวนกระวายหน่อยอันนี้ตามข้อเท็จจริงครับ อ๋อ ค่ะค่ะ อืมแต่ดูแล้วมีสติอยู่ยังพูดรู้เรื่อง รู้เรื่องครับรู้เรื่อง คุณผู้ชมครับทนายนิด้านางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญนะครับเธอโพสต์ลงเพจแฮชแท็กเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืน
แล้วหนึ่ง แล้วเธอยังยกคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ ห้าสามสี่หกทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ระบุว่า
จำเลยได้แจ้งต่อพนักงานสอบสวนว่าหลังเกิดเหตุรถชนแล้ว
ผู้ขับขี่รถสามล้อเครื่องได้หลบหนีไปซึ่งเป็นความเท็จ
แต่ความจริงแล้วคนขับรถสามล้อเครื่องยังอยู่ในที่เกิดเหตุ
การกระทำของจำเลยน่าจะทำให้พนักงานสอบสวนและประชาชนเสียหาย
จึงเป็นความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ผมชวนคุยนิดนึงว่าทำไมต้องไปยืนฉี่หรือนั่งฉี่ท้ายเรือ
มีคนสงสัยว่าทำไมแล้วทำไมต้องสร้างสตอรี่นี้ขึ้นมาถ้ามันไม่จริง
คุณผู้ชมครับ การที่จะไปยืนไปนั่งหรือจะไปทำอะไรก็ตามแต่ที่ท้ายเรือในขณะเรือแล่น
นั่นหมายถึงว่าคุณทำตัวเองให้ประมาทด้วย
มันไม่ใช่ว่าจะไปโทษคนอื่นเขาประมาท
มันจะกลายเป็นประมาทร่วมไงครับ
คุณก็ประมาทฉันก็ประมาท
คดีมันจะเบาลงไหมคือไม่รู้อันนี้อันนี้เขามีการวิเคราะห์กันนะ
คือถ้าในภาษากฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่ายอมที่จะเสี่ยงภัยด้วยตัวเอง
คำว่ายอมที่จะเสี่ยงภัยด้วยตัวเองนั่นแปลว่าเจ้าตัวประมาทเอง
แล้วคุณต้องรับผิดชอบกับผลที่เกิดขึ้นเองด้วย
ต้องถ้าเกิดว่าปกับโรเบิร์ตซึ่งถูกแจ้งข้อกล่าวหา
พยายามใช้จุดนี้แหละในการที่จะไปแก้ต่าง อืม
ข้อกล่าวหาก็จะเบาลงนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าไปถึงศาลเนี่ยมันจะมีเหตุลดหย่อนบรรเทาโทษอีกด้วย

ผู้รู้ทางกฎหมาย เขาวิเคราะห์กัน